คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้กันนะฮะที่เป็นพาดหัวเนี่ยนะครับ
คือไม่ชอบหน้าเป็นเหตุทำให้อดีตพี่เขยกับอดีตน้องเมียมาเจอกันแล้ว
มีการปะทะกันต่างฝ่ายต่างมีปืนคุณ
ทั้งคู่ประชิดตัวแล้วก็ดวนปืนใส่กันเป็นคลิปเหตุการณ์อย่างที่เห็น
คลิปนี้ไม่มีเสียงนะคุณผู้ชมฮะแต่กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุสามารถจับภาพไว้ได้
เห็นไหมฮะทั้งสองคนเนี่ยโอ้โหเหมือนประชิดตัวกันกำลังทะเลาะกันยื้อแย่งอะไรกันสักอย่าง
ในมือทั้งคู่คุณมีปืนทั้งคู่
ใช่แล้วคือแบบเป็นแสงจากปลายกระบอกปืนออกมาแบบนี้
และสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นตรงมุมเสาเนี่ย
ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งเสียท่าไปแล้วพลาดท่าไปแล้วนะฮะ
นอนนิ่งอยู่แบบนั้นแล้วก็เห็นแต่ขาโผล่ออกมานะฮะ
และขาเนี่ยก็มีเลือดด้วยนี่ส่วนอีกคนนึงอะ
คือก็บาดเจ็บเหมือนกันนะถูกยิงใส่เหมือนกัน
แต่ยังสามารถที่จะยืนได้แบบนี้นะครับเป็นคลิประทึกที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าคลิปนี้แม้จะไม่มีเสียงแต่ว่ามีแสงปืน
ทำให้เราเห็นว่ามีการยิงปืนกันประมาณ ห้าถึง
นัดและอีกคนลงไปนอนกับพื้นส่วนอีกคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
แต่ยังสามารถที่จะยืนอยู่ไหวนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะครับ
ภายในสาราหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลแหลมตะโนด
อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพควนขนุนเข้าตรวจสอบ
พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายก็คือนายสุนัน
ทองเกื้ออายุ ห้าสิบห้า ปี คนนี้เป็นอดีตพี่เขย ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องและหน้าอกบาดเจ็บสาหัส ตามคลิปกล้องวงจรปิดก็คือคนที่นอนหงายนะฮะแล้วก็เลือดท่วมนะฮะส่วนนายวรวุฒิเกตขาวอายุ สามสิบแปด ปีเป็นอดีตน้องเมียของคนเจ็บสาหัสเนี่ยนะฮะถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ในคลิปก็อย่างที่เห็นว่าเขายังสามารถยืนอยู่ได้นะฮะ

เลือดเต็มไปหมดเลยคุณแล้วก็ปลอกกระสุนเยอะเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบพบกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งนัด
หัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งหัว
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ
ทีนี้ครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
ก็คือสารวัตรกำนันตำบลแหลมตะโนดนายสมพรเมืองชุมอายุห้าสิบสี่ปี
นายสมพรเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงบ่าย
เมื่อวานนี้ทางหมู่บ้านจัดงานแข่งขันกีฬาฟุตบอล
หลังแข่งเสร็จก็นั่งกินเลี้ยงสังสรรค์กัน
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะฮะตัวของนายสมพรแล้วก็นายวรวุฒิเนี่ยนะครับ
กำลังช่วยกันเก็บของทำความสะอาดสาราหมู่บ้าน
จู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นบนถนนหนึ่งนัดเลยคุณ
ก่อนที่นายสุนันนะฮะซึ่งเป็นอดีตพี่เขยเนี่ย
จะเดินถือปืนบุกเข้ามาในสารา
แล้วก็พุ่งมาหานายวรวุฒิอดีตน้องเมียทันที
แล้วหลังจากนั้นฮะก็เป็นไปตามคลิปเนี่ยฮะ
เกิดการกอดรัดฟัดเบี่ยงยื้อแย่งปืนกันตามคลิปจากกล้องวงจรปิด
ทั้งคู่ถูกยิงบาดเจ็บนะฮะ
สำหรับนายสุนันนะครับนายสุนันนั่นก็คือคนที่เจ็บหนักเนี่ยนะฮะ
เป็นอดีตพี่เขยได้เลิกลากับภรรยามาแล้วสองปี
แล้วก็อาจไม่พอใจนายวรวุฒิอดีตน้องเมียมานานแล้ว
จึงก่อเหตุขึ้นครั้งนี้นะครับ
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจโทฉลองขุนพักดีพนักงานสอบสวน
ซึ่งกำนันหญิงคนนี้ก็คือพี่สาวของนายวรวุฒิ
แล้วก็เป็นอดีตภรรยาคุณอดีตภรรยาของนายสุนันนะครับ
เพื่อที่จะมาสอบปากคำหาสาเหตุที่แท้จริง
โดยเบื้องต้นได้มีการสอบปากพยานในที่เกิดเหตุไปแล้วหนึ่งปากนะครับ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนนะฮะ
ทางโรงพยาบาลควนขนุนส่งต่อไปรักษาตัว

โดยอาการของนายสุนันซึ่งเป็นอดีตพี่เขยมีอาการหนัก
เพราะว่าถูกยิงเข้าที่หน้าท้องและหน้าอกนะฮะอาการยังน่าเป็นห่วง
กระสุนถูกบริเวณอวัยวะสำคัญนะครับ
สำหรับทางคดีนั้นตำรวจได้แจ้งข้อหากับผู้บาดเจ็บทั้งสองรายแล้วฮะ
ฐานความผิดพยายามฆ่าและพกพาอาวุธปืน
ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุสมควรนะฮะ
ส่วนปืนขอให้ตรวจสอบก่อนว่ามีใบอนุญาตหรือไม่
หากไม่มีก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มในภายหลังนะครับ